ปิดท้ายกันที่กรมพละศึกษานะคะจัดการแข่งขันมหากรรมกีฬาเด็กเล็กครั้งที่ เจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้
มีการแข่งขัน เก้า ชนิดกีฬาค่ะทั้งในประเภทเดี่ยวและทีม
ไม่ว่าจะเป็นการโยนบอลลงตะกร้า กระโดดเชือก วิ่ง สามสิบ เมตร แล้วก็วิ่งเก็บของค่ะ